พาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องใหม่
ชื่อเรื่องเพื่อนในวงเล็บไม่สนิทนั่นเองค่ะ
ก็ต้องบอกว่ามีนักแสดงวัยรุ่นนะคะมาประชันกันเพียบ
ล้นเวทีไปเลยค่ะทั้งคู่ขวัญนะคะใบปออันโทนี่นะคะน้องจำน้องฟลุ๊กน้องฟอนต์ค่ะ
แถมยังมีทีมศิลปินไอดอลสุดฮอตนะคะนำทีมโดยพี่ใหญ่ค่ะ
พี่ฮายเปเปอร์เพนนี่ทรงยังแบด

แต่คราวนี้ไม่ร้องเพลงนี้นะคะร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ค่ะ
มีน้องอาอายโฟอีฟน้องพิมมาพิกซี่นะคะ
น้องแพ้จากวงแอดลาสกีต้านิวคันทรีแล้วก็อีกมากมายค่ะ
กระโดดขึ้นเวทีมาโชว์แล้วก็เรียกเสียงกรี๊ดดังสนั่นเลยล่ะค่ะ
ส่วนประเด็นดราม่านะคะที่ในตัวอย่างหนังค่ะมีฉากนึง
คือน้องแอนโทนี่นะคะแบบว่าคือมีการแบบต่อยหน้าน้องตั้งแต่ผู้หญิงอะค่ะ
ตรงนี้น้องบอกว่าอยากให้ไปดูในหนังก่อนแล้วจะเข้าใจเรื่องราวนะคะว่า
ยืนยันเป็นแค่การแสดงเท่านั้นนะคะ หนังน่าดูมากนะคะ เป็นหนังเกี่ยวกับเรื่องราวแบบมีผีๆนิดนึงด้วย นะคะ ค่ะ
บันเทิงไทยรัฐก็ไม่พลาดค่ะแหวกอกดูหน่อยค่ะเอ้ยไม่ใช่ค่ะ

สัมภาษณ์เปิดใจค่ะถึงข่าวลือว่าสองหนุ่มไฮเซนวงแตกค่ะเตรียมแยกย้ายไปทำงานเบื้องหลังนะคะ
เพียงแต่แค่ทั้งสองคนขอไปทำงานโปรดิวเซอร์ให้กับศิลปินท่านอื่นก่อน

คือมีพ่อแม่พี่น้องเนี่ยค่ะถ่ายคลิปให้แบบว่าขอให้ถ่ายคลิปให้น้อง
ตอนนี้กล้องมือถือตัวเองกล้องหน้าเสียไปแล้วค่ะ

แต่เจ้าตัวก็บอกว่าพี่ผมยังไม่คิดจะมีลูกเป็นของตัวเองนะครับ

ฮายช่วยบอกน้องหน่อยว่าห้ามอมมือนะ

มันมีการดูแลจากครอบครัวเขาอยู่แล้วด้วย
แต่ก็ยังไม่ได้มีแพลนที่จะมีลูก
ใช่ ยังไม่ได้มียังไม่ได้มียังยัง
เขาเรียกว่ายังอยากให้ความสุขตัวเองอยู่